เรามาตามประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงเสาร์อาทิตย์กันค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นประเด็นร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำประกันภัยโควิดนะคะ
เพราะว่าทางบริษัทมีการส่งจดหมายมาคุณนัทพงศ์นะคะ
เป็นจดหมายที่คนที่เขาทำประกันอันนี้เขาบอกว่าเหมือนกับบีบนะคะ
สำหรับคนที่ทำประกันโควิดเจอจ่ายจบ บอกว่าเป็นการยกเลิกกรรมฐาน
แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอแบบที่เขาบอกเขาไม่มีทางเลือกเขาเลือกไม่ได้นะคะ
เป็นการส่งจดหมายแจ้งผู้ทำประกันว่าไม่สามารถบริหารสภาพคล่องได้ค่ะ
เนื่องจากมีผู้เอาประกันภัยเพิ่มขึ้นตามตัวเลขการติดเชื้อ สามร้อย เท่า
และแม้ว่าจะพยายามจ่ายอย่างเต็มความสามารถแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำได้
จึงทำให้เกิดความไม่พอใจของประชาชนที่ซื้อประกันเป็นจำนวนมากนะคะ
เฉพาะกรณีเจ็บป่วยขั้นโคม่าสองให้เปลี่ยนเป็นกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุหรือ
สามารถบอกเลิกกรมทันคืนเบี้ยประกันให้เต็มจำนวน
ให้สิทธิ์นำเบี้ยที่ได้รับคืนมาซื้อกรมฐานประกันภัยอื่นของบริษัท
แล้วก็ให้เป็นส่วนลดเป็นเงินสองเท่าของเบี้ยที่ได้รับคืน

นะคะแต่ว่าลูกค้าเลยที่ได้รับส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอ้โหคือเขาไม่ได้
เขาก็มีแล้วอะบางคนเขาก็มีแล้วแบบนี้เขาอยากจะประกัน
ประกันโควิดที่โน้มน้าวเขาซื้อเขาซื้ออันนี้นะ
เขาบอกว่ามันไม่มีทางเลือกล่าสุดวันนี้ทางคอปภได้แถลงชัดเจนค่ะบอกว่า
ห้ามยกเลิกประกันโควิดเจอจ่ายจบนะคะ

ห้ามบังคับเปลี่ยนเงื่อนไขโดยไม่สมัครใจ
เพราะว่าเกรงว่าจะกระทบกับผู้ทำประกันภัยแล้วก็ธุรกิจประกันโดยรวม

นายสุธิพลทวีชัยการเลขาธิการคอปภ.
บอกว่าได้คุยกับนายกสมาคมประกันวินาศภัย
เกี่ยวกับปัญหาการจ่ายเคลมประกันโควิดชนิดเจอจ่ายจบ
เนื่องจากสมาคมประกันวินาศภัยให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมา
จ่ายเคลมประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ
ให้ผู้เอาประกันไปแล้ว สามหมื่น ล้านบาท
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะคะ
การหารือในเบื้องต้นเนี่ยมีการเห็นชอบนะคะแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันก็คือ
ให้บริษัทประกันเสนอขายประกันโควิดชนิดใหม่
ทดแทนประกันแบบเจอจ่ายจบได้
แต่ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ทำประกันเท่านั้น
จะไปบังคับให้เขาเปลี่ยนประกันเนี่ยทำไม่ได้นะคะ
ถ้าผู้เอาประกันถูกบังคับโดยไม่สมัครใจ
ก็สามารถร้องเรียนมายังคอปภให้ตรวจสอบได้นะคะ

นายสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทยยืนยันบอกว่า
อันนี้ไม่สามารถยกเลิกสัญญาระหว่างทางได้
เว้นแต่ว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าผู้เอาประกันภัยปกปิดข้อเท็จจริง
เป็นสาระสำคัญต่อการรับประกันภัย
หรือว่ามีเจตนาทุจริตต่อบริษัทอันนี้ถึงจะยกเลิกได้ ครับ
ขณะเดียวกันธุรกิจประกันชีวิตมีความมั่นคงเพียงพอ
ต่อการปฏิบัติตามภาระผูกพันของกรมธรรม์ประกันภัย
ทุกกรมธรรม์ที่ออกให้แก่ผู้เอาประกันภัย
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ที่ทำประกันภัยทุกคนมั่นใจได้
อันนี้ก็ออกมาชัดเจนแล้วนะคะไม่สามารถยกเลิกได้นะคะ
ทำให้ดีครับเพราะว่าภาพลักษณ์เกี่ยวกับธุรกิจ
ประกันชีวิตประกันภัยต่อคนทั่วไป
มันเสียแล้วมันสร้างยากนะฮะ